คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะโจรวัยรุ่นมากันสองคน
ด้อมด้อมมองเข้าไปในวัดนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชร
ขโมยตู้บริจาคค่ะได้ไปสองตู้เอาเงินไปเล่นเกมโอ้โห
แต่วัดทุกวัดค่ะเกือบทุกวัดแหละตอนนี้มีกล้องวงจรปิด ครับ
เนี่ยค่ะเขามากันสองคน ไปได้ตู้นึงละ คนหนึ่งยกออกไปแล้วนะฮะ
กำลังด้อมอยู่ ด้อมมองอยู่นี่ตามไปแล้วฮะ เนี่ยค่ะ
ได้ไปสองตู้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมากลางดึกค่ะ
วัยรุ่นชายสองคนนี้เดินเข้ามายกตู้บริจาคกองทุนอาภาษณ์สงฆ์
และตู้บริจาคค่าหลอดไฟของวัด ตู้ทั้งสองใบนี้พอถูกขโมยออกไปค่ะ
ตำรวจไปเจอถูกทิ้งไว้ที่ข้างวัด ใบหนึ่งเนี่ยถูกทุบจนแตกแล้วเอาเงินไป ครับ
เพราะว่าเป็นตู้ไม้แต่อีกใบเป็นตู้เหล็กทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ก็ทิ้งไว้ที่ข้างวัดนั่นแหละพอวันรุ่งขึ้นนะคะ
ก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรสืบสวนติดตามผู้ก่อเหตุ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนกำลังหลับอยู่ที่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ในร้านเกม
ไปได้ตัวมาอยู่ที่ร้านเกมค่ะควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนทั้งคู่เลยในตอนที่ไปเจอค่ะหลับอยู่
เล่นเกมเพลินแล้วก็หลับไปอะนะคะคนหนึ่งสิบเจ็ดปีแต่อีกคนนึงกำพระเลยค่ะ
เพราะตกใจอายุสิบสี่ปีค่ะ โอ้อายุยังน้อยอยู่นะ
ลักตู้บริจาคแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนในภาพกล้องวงจรปิดจริงค่ะ
ถามว่าได้เงินไปเท่าไหร่ได้ไปสี่ร้อยเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปเติมเกมเอาไปเล่นเกมและเอาไปซื้อข้าวกิน
นอกจาก นี้ ตำรวจมี ข้อมูลของสองคนนี้ด้วย บอกว่าก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้หลายครั้ง เดิน ผ่านมา เจอตู้ ผีก็เลย
แต่ส่วนใหญ่พอจับได้ผู้เสียหายเขาเห็นอุ้ยสิบเจ็ดสิบสี่
สงสารว่ากล่าวตักเตือนและให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดี
ไม่ได้แจ้งความเลยสักครั้งเดียวแต่ครั้งนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะไม่ไหวแล้ว
ต้องส่งตัวไปที่สถานพินิษฐ์ต่อไปค่ะ ครับเอาซะหน่อย
จะได้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนอะ ใช่ฮะ